เรื่องราวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ถือว่าเข้มข้นไม่แพ้กันทีเดียว ครับ
ตอนนี้ก็มีการออกมาตอบโต้ของเหล่าบรรดาผู้สมัคร

ล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็เปิดเผยนะครับว่า
ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใครในเรื่องของการที่ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อของผู้สมัครนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังคุณกรวีปริศนานันทกุลถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยฝั่งของผู้สมัครคือนายพินโยนิโรธ
ได้ไปร้องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยรายชื่อผู้สมัครทั้งหมด
ซึ่งคุณกรวีเนี่ยก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าถ้าตามข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ซึ่งนำมาซึ่งการเขียนระเบียบเลือกตั้งตรงนี้
ว่าไม่มีอยู่ในระเบียบที่ระบุว่าสำนักงานเลขาธิการต้องเปิดเผยรายชื่อของผู้สมัครนะครับ
ตามภาพนะครับก็คือข้อ หกจุดสาม เนี่ยบอกไว้ว่า
เมื่อสำนักงานเลขาธิการได้รับเอกสารจากผู้สมัครจะต้องแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้สมัครรับทราบ
หมายถึงการแจ้งให้ผู้สมัครรับทราบโดยตรง
ไม่ได้หมายถึงการที่ต้องประกาศผ่านสาธารณะนะครับ
ซึ่งสาเหตุที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนในช่วงนี้เนี่ยก็เพราะว่า
หากผู้สมัครรายใดไม่ผ่านคุณสมบัติผู้สมัครรายนั้นจะเสียชื่อเสียงเอง
จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับ
ก็คือสำนักงานเลขาธิการจะดำเนินการตามระเบียบข้อ หก
ก็คือสำนักงานเลขาธิการ

ก่อนวันประชุมใหญ่เลือกตั้งนะครับ
ดำเนินการถูกต้องตามหลักการทุกประการ
และไม่ได้มีการกันแกล้งผู้สมัครรายใดนะครับ
ก็ถือว่าให้ความกระจ่างค่อนข้างชัดนะครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยตามหลักแล้วก็จะต้องมีการแจ้งชื่อไปยังผู้สมัคร
แล้วก็รายชื่อที่สมัครในตำแหน่งอุปนายกในตำแหน่งของกรรมการทุกคนนะครับ
ว่าผ่านคุณสมบัติหรือไม่นะครับก็คาดว่าจะต้องได้รู้และ
แล้วก็สโมสรสมาชิกจะได้ทราบ สิบห้า วันก่อนก็คือหมายถึงว่า ไม่น่าจะเกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
น่าจะได้ทราบรายชื่อของทั้งหมดครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นวันนี้ก็มีทางด้านพันตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็มนะครับ
อดีตผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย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

เสริมเข้ามาต่อจากสหรัฐกัญญาโรจน์แล้วก็วิลเลียนป๊อปนะครับก็น่าจะมีอีก
แต่จะเป็นใครเนี่ยแฟนก็รอลุ้นกันเรื่อยนะครับก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้น
ก็จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการนะครับ